แต่ว่าที่น่าอิจฉามากกว่านี้ก็คือคนเชียงใหม่
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าเห็ดถอบแล้ว
ใช่ไหมล่ะเขาก็มีไอเดียต่างที่จะนำมาประกอบอาหารหลากหลายเมนูที่เราเคยเห็น
แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูไส้อั่วแต่เป็นไส้อั่วเห็ดทอบ
กลิ่นสมุนไพรเนี่ยแบบหอมเตะจมูกเลยแหละ
แล้วก็ได้เคี้ยวเห็ดถอบกรุบกรอบข้างในไส้อัวด้วยนะคะ
น้ำลายไหลแล้วค่ะไปเลยจ้า
ร้านนี้เลยเราเคยพาไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว
เขามีเมนูที่สร้างสรรค์เยอะแยะมากมาย
ร้านไส้อัวบ้านอิดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของความอร่อยในเรื่องของไส้อัวมากนะคะ
และที่สำคัญตอนนี้เขามีเมนูใหม่กับเมนูไส้อัวเห็ดทอบ
ถึงจะเป็นเมนูมาใหม่นะคุณแต่ว่า

ร้านดังมากของเชียงใหม่นะคะ
ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันไม่ขาดสาย
เช้าจะหลดเย็นเนี่ยย่างกันไม่ทันเลยทีเดียว
คุณอนันต์สิริภาคโพคินเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงนี้เนี่ยหลังจากฝนหยุดตกมันก็ทำให้เห็ดถอบมีปริมาณที่มันเยอะขึ้น
ก็เลยอ้าวปิ๊งไอเดียขึ้นมานี่มันหน้าเห็ดถอบแล้วนะ
คิดเมนูเป็นไส้อัวเห็ดถอบขึ้นมาเพื่อเอาใจลูกค้าที่ชอบกินเห็ดไง
เพราะว่ารสชาติของไส้อัวเห็ดถอบเนี่ยมันจะจัดจ้านด้วยเครื่องสมุนไพร
มีทั้งขาตะไคร้หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดแล้วความเผ็ดเนี่ย
มันเผ็ดกำลังดีด้วยพริกแห้งเคี้ยวไปอย่างที่บอกมันจะกรึ๊บกรึ๊บกรึ๊บ
อย่างนี้ น้ำลายไหลนะคะเนื้อนุ่มมาก
คือเนื้อหมูที่ใช้เนี่ยจะมีหมูติดมันนิดนึงเพราะว่ามันจะได้รสชาติที่มันแบบว่า
เคี้ยวแล้วมันเด้ง ใช่ทีเด็ดสำคัญเลยก็คือ
ทางร้านเนี่ยจะใช้วิธีการย่างแบบเตาถ่านค่ะ ย่างแบบโบราณ
จะได้กลิ่นหอมของตัวเตาตัวฟืนมันเพ ราะว่าเวลาเขาย่างด้วยเตาถ่าน
เขาจะใส่กะลามะพร้าวแล้วก็กาบมะพร้าวลงไป ยิ่งหอมสิ
มันจะได้ความหอมของแบบกลิ่นแบบว่ากาบมะพร้าวอะคุณนึกออกไหม
มันจะทำให้ไส้อัวเนี่ยหอมอบอวนยั่วยวนชวนน่ากินเนี่ย
ไส้อัวยั่วมาแล้วจ้าสำหรับราคาไส้อัวเห็ดถอบทางร้านเขาจะขาย
อยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ซื้อแล้วสามารถเก็บได้ โอ้
ประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารกันบูด

คือเรียกได้ว่ากินก็ถูกปาก

สำหรับใครที่สนใจอยากจะชิมเอง
หรืออยากจะซื้อไปเป็นของฝากนะคะ
ไปกันได้ที่ร้านไส้อัวบ้านอิด

อิจฉาคนเชียงใหม่ไปไม่ได้แต่อยากกิน

หรือว่าสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้

อิจฉาก็โทรไปสั่งสิครับ
ส่งทั่วไทยนะคะอร่อยจริง